กินแล้วก็ใส่กันแบบไม่ยั้งอยู่แล้ว

สังขยา มะม่วงก็ได้

เอางี้บางคนชอบทานกับขนุน

ผมว่านะกินกับน้ำพริกปลาร้า

ใบตอง หมายถึงว่าบอกกินกับอะไรก็อร่อย
ของหวานกินกับผลไม้สุกนะ

มันก็ เป็นข้าวเหนียว อีกแบบ อันนั้นไม่ต้องปรุงข้าวเหนียวเฉย

ตั้งอยู่ที่บริเวณสี่แยกตลาด
เกษมอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลทรัพย์สมทอดอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์
ไฮไลท์เลยนี่ครับข้าวเหนียวขนุน
ยัดไส้เข้าไปเลยกินแบบอย่างนี้เลยก็ได้
ถ้าเป็นขนมเขาต้องยัดไส้นะ ถูกต้อง
แล้วถ้าจะกินให้มันอร่อยแบบเข้มข้น
ราดกะทิ ถั่วต้วม
ว้าว ลิ้นเป็นอะไรกันหมดก็ไม่รู้
ลิ้นเปรี้ยเลยอยากกินแหละ คืออยากกินอยากกิน
เจ๊แหม่มเจ๊แหม่มแกบอกว่าทำออกมาแล้วเนี่ยนะ
บอกเลยว่าถูกอกถูกใจทุกวัยจริง
ขายในราคากล่องละสี่สิบบาทไม่แพง

ก็แค่เปิดกล่องแล้วเอาเข้าปาก

จริงข้าวเหนียวมูลเป็นยังไง
ส่วนมะม่วงบอกเลยนะต้องสั่งจากเจ้าประจำที่มีคุณภาพ
จนที่ร้านเนี่ยเป็นที่ยอมรับมานานกว่า

กินถูกอกถูกใจทุกวัยบอกอร่อย
กินมาสี่สิบปีแล้ว

แล้วอย่างนี้เขาบอกว่าช่วงนี้มันวิกฤตโควิดสิบเก้าบ้าง

แต่ร้านนี้เจ๊มังบอกชิลสบาย
ขายได้ดีและขายราคาเดิม

มะม่วงขายกิโลกรัมละสิบถึงสิบห้าบาท
ราคาตามฤดูกาลแล้วแต่ซีซั่น

น้ำกะทิที่เขาให้ฟรีนะแถมมาให้อยู่ในกล่องอยู่แล้ว
แล้วเขาขายเนี่ยกล่องหนึ่งก็สักสี่สิบบาทได้

อย่างนี้ละกันเปิดขายทุกวันนะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
ไปจนถึงสิบเก้านาฬิกาก็คือหนึ่งทุ่ม
ใครสนใจอยากจะโทรไปสั่ง
จัดให้หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นมาเลย
ตามนี้เลยนะครับ

แต่อย่างนี้เอาเบอร์ที่ขึ้นตามหน้าจอนี้เลยดีกว่า
รับรองโทรไปติดแน่นอน

เจ๊แหม่มได้ เออแต่ถ้าช่วงมะยงชิดดิฉันเคยเห็นเหมือนกันนะ

เขาคว้านเม็ดออกใช่ไหมแล้วก็ยัดข้าวเหนียวลงไป ใช่
ไอเดียดีไหม เออนะ